เด็กอาชีวะต่างสถาบัน

เขาบอกว่าหลังจากถูกตีถูกทำร้ายนะ
ผมถูกแย่งพวงกุญแจสัญลักษณ์ของสถาบันไป

คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
แล้วทางสื่อการยังรับเปลี่ยน
แล้วไม่รู้ว่าสุดจะได้
ที่แรกว่า
นี่ฮะ ตอนแรกเนี่ยสามคนขี่กันมาแล้วมีจักรยานยนต์คันหนึ่ง

ชักอาวุธออกมาด้วยแล้วนี่มีเพื่อนตามมาอีก คือฝั่งที่มา
ก่อเหตุเนี่ยถามเขาเอามีดออกมาทำไม แต่พวกตัวเองเนี่ย อืม
เต็มเลยนะฮะ มีดเมิดนี่มาเต็มไปหมด แล้วมีคนหนึ่งถูก ค่ะ

เพื่อนเนี่ยนู่นขี่จักรยานยนต์ออกไป ดูท่าทีอยู่ตรงนู้นคันหนึ่ง
เห็นไหมฮะคนหนึ่งที่ขี่ไปแล้วก็มีอีกคนนึงก็ดูอยู่ห่างแต่
มีคนเดียวที่โดนแบบไม่ยั้งเลย แล้วพวกนี้ก็พากันขี่รถ
หลบหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ นี่เป็นปากซอยเพิ่มสินนะฮะ
เขตสายไหมกรุงเทพบ่ายสามครึ่งเมื่อวานนี้ ภาพจากกล้องวงจร
ปิดนี่บันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนี่คนเจ็บ เพื่อนก็พยุงไป
ตรงนู้น แล้วก็เรียกขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่แถว
นั้นนะฮะ หลังเกิดเหตุทางกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุก็มานำ
ตัวคนเจ็บเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับอายุสิบแปดปี ชื่อเจลนี่ฮะ
เจ็บหนักเลยนะครับ เพื่อนมาด้วยกันอีกสองคนเนี่ยคนหนึ่งชื่อ
อ้นอายุสิบแปดนะฮะ ส่วนคนขี่จักรยานยนต์นี่ชื่อปอนอายุสิบหก
ตอนที่อยู่บนรถจักรยานยนต์แล้วก็ต้องขี่หลบฉากไป
ตอนที่กลุ่มพวกที่มาทำร้ายเนี่ยเข้ามารุมทำร้ายเจล
นี่ตอนกู้ภัยมาช่วยนะครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่เป็นเหตุการณ์เดียวกัน โอ้บ่ายสามนะเนี่ยบ่ายสามเมื่อวาน
ค่ะกลางวันแสกนะ อืม เห็นไหมแล้วรถเต็มเลยไม่กลัวอะไรเลยนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าเห็นสองฝ่ายเนี่ยขี่รถไล่กันมาตั้งแต่ในซอยแล้วนะซอยเพิ่มสินเขตสายใหม่
มีอาวุธกันด้วย แล้วก็มาทำร้ายกันตรงจุดนี้นะ
เพราะทั้งสองฝั่งก็มีอาวุธกันทั้งนั้นนะฮะ
ถึงมาช่วยกัน ช่วยเหลือคนเจ็บแจ้งกู้ภัยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
วันนี้พาเจลหนุ่มวัยสิบแปดที่บาดเจ็บ
มาพบพนักงานสอบสวน มาแจ้งความ ก็ต้องนี่ละฮะ
มาแบบอยู่บนเปรย์เลยอะเจ็บหนักอยู่นะครับ
ต้นขาขวาเนี่ยมีบาดแผลที่ถูกฟันเข้าไปลึกถึงกระดูกนะฮะ
ต้องเย็บไปสองรอบนะฮะ รอบแรกเนี่ยเอาไม่อยู่ ค่ะ
นี่ ที่ ต้นคอเห็นไหมฮะ นิ้วก้อยข้อศอกขวา
คือที่ต้นคอเนี่ยอันนี้นิ้วก้อยนะ
แต่ต้นคอเนี่ยหมอบอกว่าที่ถูกฟันเข้าไปเนี่ย
ห่างจากเส้นเลือดใหญ่แค่ไม่กี่เซนนะครับ
นี่เห็นไหมนี่ หมอบอกอีกหน่อยนึงเนี่ย
ตายได้เลยนะฮะค่ะรวมแล้วเจลเนี่ยโดนไปทั้งหมดเนี่ย
หมอบอกเย็บไปร้อยกว่าเข็ม เชลบอกว่าที่เห็นว่าเนี่ยพอไอ้พวกนี้ลงมาจากรถ
แล้วมันมีตะโกนถามแล้ว พกมีดเอามีดออกมาทำไม เชลบอกไม่เอาออกมาได้ยังไงก็ดูพวกนี้สิ
มีดทั้งนั้น แล้วที่ผมต้องพกมีดก็เพราะว่าไว้ป้องกันตัว
เนื่องจากเรียนอยู่สถาบันอาชีวะถูกคู่อริมาหาเรื่องบ่อย
แต่ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่เคยไปหาเรื่องกับใครรวมทั้งกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
ไม่ได้รู้จักกันเลยไม่เคยมีเรื่องมาก่อนด้วย คาดว่ามาจากเรื่องของคู่อริต่างสถาบันอย่างแน่นอน ค่ะ อื
กลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ยน่าจะอยู่แถวย่านหลักสี่เป็นอาชีวะย่านหลักสี่
ตัวตัวของเจลนะฮะอยู่อาชีวะย่านหลักสี่ส่วนกลุ่มที่มาก่อเหตุอยู่อาชีวะย่านคลองสี่ ที่ปทุมธานี
ต่างกันแค่หลักกับคลองเอง แต่ก็ไกลกันอยู่เหมือนกันนะ
เออเอาเรื่องกันซะแล้วเห็นไหม
หลังจากถูกทำร้ายก่อนที่กลุ่มคนก่อเหตุจะหลบหนีไปนะครับเจลบอกว่า ได้ ชิงพวงกุญแจสถาบันก็ผมก็ไม่รู้ว่า เขา มาตอนไหนถ้าผมรู้
ที่เจล เขาทำขึ้น มากับ เพื่อนๆ ร่วม รุ่นเอาไป ด้วยนะฮะ ว่าเขา ลงรถตาม มายังไงผมก็ให้เขาลง

เพื่อนผมเขายกมือไหว้ ครับคือเพื่อนผมอีกคนนึงที่ ไม่โดนครับ ขอชีวิต
มันบอกว่าพี่ผมขอเพื่อนผมมันไม่ไหวแล้วเพราะว่าผม โดนโดนเข้าก่อน โดนฟันคอ
ครั้งแรกโดนเข้าคอก่อน
มีพวงกุญแจแล้วมีผมไม่รู้ว่าเป็นมีกุญแจของผมด้วยไหม
เพราะว่าพวกนาฬิกาอะไรผมก็หลุดตกไปหมดเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขามาตอนไหน
ถ้าผมรู้ว่าเขาวนรถตามมายังไงผมก็ให้หนีอยู่แล้ว
คาดว่าคงเอาพวงกุญแจไปอวดกับเพื่อนว่าไปทำร้ายคู่อริต่างสถาบันมาได้
ยึดของเขาเข้ามาได้ ทางสอนอสายไหมนะครับบอกว่าเดี๋ยวต้องตามหากลุ่มคนก่อเหตุ
ก็หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะแน่นอนว่าคือเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
การพกพาอาวุธต่างๆนะส่วนจะพยายามฆ่าหรือไม่
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อล่าสุดนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมา
ผู้ปกครองของเด็กกลุ่มก่อเหตุหกคน พาลูกหลานมาพบพนักงานสอบสวน
สอนอสายไหมแล้วทั้งหกอายุระหว่างสิบหกถึงสิบแปดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ ปล่อยตัวกลับไปก่อนเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำ
ร่วมกับสหวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไป
ทั้งหกเนี่ยบอกว่าที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยเพราะขี่รถสวนกันแล้วเขม่นกัน
ก็เลยขี่รถไล่ตามแล้วก็ไปทำร้าย แค่ขี่รถสวนกันแล้วเขม่นกัน
ฟันเข้าคอขนาดนี้เนี่ยมันพยายามฆ่าได้ไหมเนี่ย